เรื่องราวที่อยากจะมอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้เป็นเรื่องราวรอบตัว
เป็นสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่เรากำลังแบบว่าให้ความสนใจ
และก็ตระหนักถึงเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าเราทราบว่ามียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่ สิบสอง มีนาคมคุณผู้ชม เราเห็นยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด ราย แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายแล้ว สามสิบห้า ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก สามสิบสี่ ราย ส่วนผู้เสียชีวิตยังคงเดิมนะคะก็ ครับ
ศพด้วยกันสะสมรวมเลยยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดในประเทศไทย
ก็คือ เจ็ดสิบ รายด้วยกัน ต้องบอกว่าเมื่อวานก็เป็นเรื่องตกใจเหมือนกันเนาะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นถึงสิบเอ็ดคน
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมหลายคนเริ่มให้ความสนใจมากแล้วว่า
มันใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยหลายคนก็รู้สึกว่าแตกตื่นเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือกันยังไงอะไรบ้าง
ตามแต่ละโรงพยาบาลเขาก็มีวิธีการสอนการป้องกันตัวเอง
ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นี้ไปดูกันค่ะ
แค่อยากรู้ว่าเธอไปเที่ยวที่ใด ไวรัสตัวนี้อาจติดเธอมาไม่ไกล
ต้องห่างเธอ อ่า ยอมใจเย็นและฟังฉันสักหน่อย คุณหมอ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นวิธีการที่เขาป้องกันเรื่องของการรับมือจากโรคโควิด สิบ

ถ้าทางวิธีการที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เขาสอนก็คือท่าของการสวมหน้ากากอนามัย
รวมไปถึงมีวิธีการนี่เลย

ถ้าคุณเนี่ยไอเจ็บคอมีน้ำมูกนี่นะคะ
รีบมาที่โรงพยาบาลแล้วแจ้งเลย
ถ้าคุณไม่ใส่ใจถ้าคุณไม่ป้องกันนะ
มันจะติดคุณได้ง่ายดายมากเลย

ไอ้เพลงนี้เนี่ยมันฟังแล้วคุ้นนะ
คุ้นใช่ไหมคะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่าโควิดติดไซเร

เพราะมีแต่รักติดไซเลน
นี้นะคะคือนำมาจากเพลงที่มีชื่อว่ารักติดไซเรนที่กำลัง

เลยนำเพลงนี้มาดัดแปลงเนื้อร้องและ
ทำนองให้มันมีความสอดคล้องกับโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะคะก็
มีการถ่ายเอ็มวงเอ็มวีเนี่ยประกอบเพลงนี้เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนด้วยนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนครปฐมที่เขาจัดทำคลิปคลิปนี้
เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าเนี่ย
คุณจะทำยังไงดีถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
คุณจะมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างนะคะก็นี่แหละเข้าไปลองดูเข้าไปฟังกันได้
มีการมีการให้คำแนะนำนะคะแล้วก็มีเอ่อ

องค์กรหลายพื้นที่ที่เป็นสถานพยาบาล

มีวิธีการล้างมือคุณเห็นไหมล้างมือให้ถูกต้องถูกวิธีเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็จะมีสอดแทรกอยู่อยากจะเข้าไปดูเข้าไปดูเต็มกันได้ในยูทูปเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
พิมพ์ค้นหาไปโควิดติดไซเรน
มันติดไซเรนจริงเพราะมันมาด่วนมาเร็วแล้วมันก็แพร่เชื้อได้รวดเร็วมาก
ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองทางที่ดีเราก็ต้องรู้วิธีการป้องกันดูแลตัวเองด้วย
เขาบอกเบอร์โทรมาด้วยหนึ่งสี่สองสองนะคะกรมควบคุมโรคใครอยากจะโทรไปสอบถามข้อมูล
ถามวิธีการป้องกันอะไรก็แล้วแต่ถามได้เหมือนกัน
ไอ้ข่าวพวกนี้บางทีมันก็ตื่นตระหนกตกใจจริงนะดูยิ่งเราเนี่ย
พวกเราเนี่ยอ่านข่าวแบบนี้ทุกวันทุกวันบางทีเราก็จิตใจไม่ค่อยจะดี
คุณกลัวไหมล่ะคุณกลัวไหมล่ะกลัวกลัวนี่กลัวนะได้ยินคนก็เริ่มกลัวแล้วค่ะ
กลัวไหมตอนนี้เริ่มกลัวมากขึ้นแล้วค่ะกลัวโควิด
คุณนะคุณน่ากลัวมากเลยค่ะวันนี้ตั้งแต่สหายผู้กงผู้กองของคุณแล้วอะค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าเรากลัวได้นะแต่ว่าเราอย่าตื่นตระหนกมากจนเกินไป
ถ้าเรารู้วิธีรับมือแล้วก็ป้องกันตัวเองเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้เบื้องต้นแล้วแหละ
โควิดมันติดลามไปถึงปอดแต่รักดีมีให้ตลอดนะก็คือคุณผู้ชมนะจ๊ะ